กรมอู่ทหารเรือนะคะก็จัดกิจกรรมก้าวรวมใจเรือใบพระราชา
แล้วก็งานแสดงพระอัจฉริยภาพด้านการต่อเรือของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
กรมอู่ทหารเรือจัดกิจกรรมเก้ารวมใจเรือใบพระราชาที่อู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้า
จังหวัดสมุทรปราการ มีพลเรือตรีธีรพงษ์มุละ รองผู้อำนวยการอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้าเป็นประธานในพิธีเปิด
ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะได้เชิญเก้าตัวแทนจากหน่วยงานต่างทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
ร่วมกันสร้างเรือใบซุปเปอร์มดที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง
รวมถึงจัดแสดงนิทัศกาลพระอัจฉริยภาพในด้านการต่อเรือให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย
โดยงานค่ะก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึง สิบหก ธันวาคมค่ะ
ต่อกันที่เปิ้ลนาคอนศิลาชัยพิธีกรชื่อดังนะคะฝึกซ้อมเจสกีเพื่อเตรียมตัวเข้าแข่งขันรายการ
ซึ่งถือเป็นรายการยิ่งใหญ่แห่งปีที่นักเจตสกีระดับแชมป์โลกเข้าร่วมแข่งขันมากที่สุดรายการหนึ่งค่ะ
หมายสูงสุดนะคะก็คือการครองถ้วยพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เพราะว่าถือเป็นด้วยถ้วยพระราชทานใบสุดท้ายในรัชสมัยของพระองค์เพื่อความภาคภูมิใจของตนและครอบครัวค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะไม่เคยได้ถ้วยพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้าเลย